แต่พอว่างปุ๊บพี่ตูนหยิบรองเท้าคู่ใจออกมาวิ่งเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือนะคะ
พี่น้องชาวจังหวัดพิศนุโลกอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ขนาดนับถอยหลังจะขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่อยู่ไม่อีก

มีเวลาว่างปุ๊บพี่ตูนไม่รอช้าค่ะ
ออกวิ่งช่วยการกุศลอีกแล้ว
เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาไปกันที่จังหวัดพิศนุโลก

พร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์
และประชาชนกว่า ห้าพัน คนค่ะ

ก้าวเพื่อต่อลมหายใจครั้งที่หนึ่ง
คักมากเลยนะถึงแม้ว่าจะเช้ามืดขนาดนี้นะคะ
เพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย
อบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร

และเครื่องมือทางการแพทย์จำเป็นอื่นอีกด้วยนะคะ

สำหรับเรื่องของการวิ่งเพื่อต่อลมหายใจให้กับผู้อื่นนะคะ
อันนี้เป็นการวิ่งเพื่อสุขภาพ

เพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ไม่มีทุนทรัพย์
เขาเรียกว่าไม่มีเงินในการที่จะมารักษาตัวเอง
นี่แหละเครื่องมือทางการแพทย์ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
และสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ที่พี่ตูนหรือว่าประชาชน
พอจะทำได้ในการหยิบยื่นน้ำใจ
เล็กน้อยเหล่านี้แหละค่ะ
ที่จะส่งต่อความช่วยเหลือไปยังเด็กนะคะ
ด้อยโอกาสที่ไม่มีโอกาสในการที่จะรักษา

เขาก็มีการทำความดีตอบแทนสังคมด้วยเหมือนกันนะคะ
จากพี่ตูนก็เนี่ยคราวนี้มีพี่แมวจีรศักดิ์ไปร่วมแจมด้วยนะคะ
พร้อมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิสุนุโลก
เขาออกมาวิ่งร่วมกับพี่ตูนห้าพันกว่าคนนี่ไม่น้อยนะคะ

เผื่อจะมีโปรเจกต์อะไรอื่นอีกด้วยนะคะ